ต้องบอกว่าชาวบลิ้งนี่ยิ้มรับข่าวดีกันไม่หยุดเลยนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพสุดพิเศษนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าสำนักพระราชวังบัคกิ้งแฮมได้เผยแพร่ภาพ
เป็นภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมโหสุดพิเศษจริงนะคะ
สมเด็จพระเจ้าชาวส์ที่สาม ทรงพระราชทาน
ให้กับสี่สาวสมาชิกวงแบล็คพิ้งนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็มีพระราชปฏิสันธารกับสมาชิกทั้งสี่คนด้วย
จีซูลิซ่าโรเซแล้วก็เจนี่นะคะ

พระองค์ทรงพระองค์ตรัสด้วยนะคะว่า
ข้าพเจ้าหวังว่าจะมีโอกาสเห็นพวกท่านแสดงสดสักครั้งหนึ่ง

เพื่อยกย่องบทบาทของวงในฐานะผู้สนับสนุน
การประชุมสุดยอดสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติ
ที่จัดขึ้นที่เมืองกลาสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ

คือตอนที่ดิฉันเห็นภาพนี้ภาพแรกดิฉันก็ชอบชุดลิซ่ามากนะคะ
ปรากฏว่ามีข่าวออกมาว่าเป็นชุดของแบรนด์ไทยด้วยค่ะ

คือโดดเด่นมากแล้วพอเห็นก็โอ้
ถึงได้มารู้ทีหลังว่าเป็นแบรนด์ไทยนะคะ
แล้วระหว่างพิธีการผลัดเปลี่ยนเวรยามด้านหน้าพระราชวังบัคกิ้งแฮมเนี่ย
วงดุรยางทหารก็บันเลงเพลงดังของเกาหลีใต้ด้วย นะคะ
เพลงอะไรคะเพลงอะไรคะ ดูดูดูดูใช่ไหม ดูดูดูดูนะคะ

แล้วเดี๋ยวมีเพลงของมีเพลงของไซด้วย

คุณผู้ชมครับ ครับเดี๋ยวเราพักกัน เยี่ยมเลย ค่ะ